เอาล่ะหน้าร้อนแบบนี้บางพื้นที่เขาก็ได้โอกาสสิ
มันเป็นฤดูการแห่งการเข้าป่าเพื่อไปหาของป่ามาขาย
มันคือหน้าแรงและของป่าเริ่มที่จะออกแล้ว
เพราะว่าวันหนึ่งเราต้องเดินเข้าป่าเพื่อไปหาวัตถุดิบ
ไปหาของป่ามาขายกับชาวบ้านที่อีสานนะ
โอ้โหเขาบอกว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว

ผมพาไปที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับที่ตลาดสดเทศบาลตำบลนาแก่
อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
จ้า โอ้โหคึกคักกันเลยครับเขาบอกว่าเป็นจุดที่เป็นศูนย์กลาง
เป็นตลาดศูนย์กลางสำหรับจำหน่ายเมนูเด็ดของป่า
มีอะไรบ้างแน่นอนต้องมีนี่ ผักหวานป่า แล้วก็มีเห็ดป่า จักรจันทร์ป่า
ไข่มดแดงป่า หมูป่า เออหมูป่าก็มาเดี๋ยวหมูป่านี่ไม่ใช่ของป่าขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่เหรอ เอานี่มีเยอะของที่อยู่ในป่าเขาเอามาขายกัน ไม่ใช่
คือผักหวานเนี่ยผมชอบทานมากเชื่อว่าหลายคนก็ชอบทาน
แต่ผักหวานป่ามันไม่ได้หากันง่ายเพราะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เป็นผักหวานที่เขาปลูกเอง

แต่ที่มาวางขายอยู่เนี่ยนี่คือผักหวานป่าที่เขาไปเด็ดมาจากในป่าจริงเลยนะคุณผู้ชมนะ

ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับสำหรับราคานะครับขายกันหน้าแผงกิโลกรัมละประมาณห้าร้อยบาทสำหรับผักหวานป่า
ส่วนไข่มดแดงที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยกิโลกรัมละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท
จักรจันทร์ก็มี จักรจันทร์เนี่ยจะตกกิโลกรัมละห้าร้อยบาท จักรจันทร์
นอกจากนี้ก็ยังมีแมงจีนูนแมงกุจจีกิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
เขาบอกว่าที่ราคามันสูงเนี่ย ช่วงนี้มันเป็น ช่วง หน้าของเขาเพราะว่า มัน หายาก
แล้วก็การที่จะเข้าไปหาเนี่ยนะคือมันไม่ได้หากันง่าย
แล้วที่สำคัญมันไม่ได้มีเยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้น มันก็เป็นของหายากอยู่เหมือนกันถูกต้อง
เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยแพงนิดหนึ่ง ช่วงนี้เนาะ
เฉพาะช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ อาหารป่ามันก็หายากนิดนึงแหละค่ะ
เพราะว่ามันมาเป็นช่วงจริงนะคะแล้วก็คนที่เขาเข้าไปหาของป่าเนี่ย
ก็ต้องใช้ความชำนิชำนาญเชี่ยวชาญว่าดูเป็นว่าอันนี้คือผักอะไร
อันนี้คือเห็ดอะไรเป็นเห็ดทานได้มีพิษไม่มีพิษอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมหน่อยแล้วกันถ้าจะไปซื้อหานะครับ
เห็นราคาแพงแบบนี้แต่ถ้าพอจะมีทุนทรัพย์ในการซื้อได้
ก็อย่าไปต่อราคาแม่ค้าพ่อค้าเขามาก
ว่าเขายากลำบากนะกว่าจะหามาได้
ต้องแล้วเอาเป็นว่าใครสบายใจเนาะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันแพงเกินไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อน
เพราะว่าถ้าช่วงที่มันออกเยอะเนี่ยราคามันก็อาจจะถูกลงมาอีกนิดหนึ่งนะคะ